ถ้าสมมุติจะเอาตามหลักณตอนนี้นะกัญชัยนะ ครับ
ไม่น่าจะถึงฝัน เพราะว่าจริงจริงจำนวนที่เหลืออยู่
เหลือแค่เมื่อกี้น่าจะประมาณสิบกว่าแล้วไหมคะ
เหลือสิบกว่าแล้ว สามสิบกว่าคน สามสิบกว่าคน สามสิบกว่า
เพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่ถึงสามเจ็ดหกนะฮะ
เพราะว่ามีสวรอออกไปหนึ่งใช่ไหมคะ

ถ้าสมมุติกึ่งหนึ่งถ้ารวมทั้งสองสภาทั้งสวสสเนี่ยต้องได้สามเจ็ด

ขับรถอีกหนึ่ง แล้วก็ประธานสภาก็งดออกเสียง ใช่ใช่

ก็คือจริงต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยแปดพักร่วมรัฐบาลก็มีการเสนอชื่อ
คุณพิธาริมเจริญรัฐเป็นคันดิเดตนายกรัฐมนตรี
ทีนี้เนี่ยมันก็จะต้องมีความเห็นชอบ
แล้วก็มีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของสมาชิกทั้งหมด
ซึ่งทั้งหมดจริงเนี่ยมันก็จะได้เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ
เขามีสวสองร้อยห้าสิบแต่มีออกไปหนึ่งถูกไหมคะ

สวสองร้อยห้าสิบสสเนี่ยห้าร้อยคนแต่ออกไปหนึ่ง
ก็คือคะแนนจริงเนี่ยกึ่งหนึ่งมันต้องเป็นสามเจ็ด
แต่อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นี้ต้องได้สามเจ็ดห้า
นะคะทีนี้ เราดูคะแนนกันล่าสุดนะตอนนี้

แสดงว่ามีสวมาโหวตให้คุณพิธาตอนนี้สิบสองคน
จริงวันนี้ทั้งหมดที่เข้ามาอยู่ในสะพานเนี่ยนะคะ
ก็จะมีสวที่ลาประชุมไปอยู่สามสิบสามคน
หลัดกระทรวงกราโหมคือส่วนใหญ่จะไม่ได้เข้าร่วมประชุมกันในวันนี้
บอกติดภารกิจบางท่านก็ป่วย
แล้วก็ถ้าสมมุติว่าวันนี้ไม่ได้เข้าร่วมประชุมก็จะเป็นคะแนนออกมาเป็นงดออกเสียง
แม่งดออกเสียง๑เก้าสิบเก้ารวมกับไม่เห็นชอบมันก็เกิน
ซึ่งเราได้เห็นชัดเจนอย่างวันนี้ของภูมิใจไทย เขาไม่เห็นชอบ
ทางฝั่งของรวมไทยสร้างชาติไม่เห็นชอบ
พลังประชารัฐไม่เห็นชอบ
นะครับแล้วก็เอาง่ายพักฝ่ายรัฐบาลเดิมส่วนใหญ่จะไม่เห็นชอบ
เพราะตอนนี้น่าจะไปอยู่หน้าหลังแล้วเนี่ยหน้าหลังเขามีรายชื่ออยู่ว่าจะมีใครบ้าง
ก็มีเนี่ยเพื่อไทยก้าวไกลอีกนิดหน่อยแล้วก็มีพลังประชารัฐ
แล้วก็จะมีคะแนนเสียงของสวอีกหลายท่านอยู่อันนี้มีรายชื่ออยู่นะคะเจ็ดร้อยห้าสิบรายชื่อเนี่ย
เพราะฉะนั้นเอาจริงแล้วไม่น่าจะถึงฝันแล้ว
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจับตามองหลังจากนี้ อีกสองครั้ง
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากวันนี้เขาบอกสิ่งหนึ่งที่สื่อกำลังนำเสนอกันอยู่
คือบอกคุณพิธาเริ่มมีอาการ
ขออนุญาตตัดภาพสดไว้ที่รัฐสภานะ
แล้วก็ คุณทิมพิธา
บางคนบอกเครียดคุณวิทาเครียดเขายังเห็นมีรอยยิ้มของทีมอยู่
คุณได้มีโอกาสคุยกับคุณทิม ความรู้สึกเขาเป็นยังไงบ้าง
คือ ตอบไม่ได้จริงคือคือณตอนนั้นคือคุณทิมเขาก็มั่นใจ
เขามั่นใจว่าเขาจะได้ เพราะว่ามันมีกระแสอย่างนี้ อ่า
กระแสมีสองอย่าง ว่าที่อยู่ดีๆกกตมีการรีบขุดเรื่องไอทีวีขึ้นมาเนี่ย
ค่ะเพราะว่ามีกระแสว่าอ้าวเฮ้ยสวได้ครบนี่
สวได้ครบแล้วบางคนบอกได้ถึงร้อยด้วยซ้ำไป
แต่ปรากฏว่าวันนี้ผลของสวเราออกมาอย่างเห็นชัดเจนแล้วนะฮะ
สิบสอง สิบสองส่วนสอสอ ของฝั่งประชาธิปไตยแปดพรรคเนี่ย
เรารวมแล้วคือสามหนึ่งสอง สามหนึ่งสามไปเป็นประธานสภาหนึ่งถูกต้องไหมฮะ
ไปเป็นรองประธานสภา อีกสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะน้อยลงไปสามคนรองประธานอีกหนึ่ง
เพราะฉะนั้นถามว่าเสียงของฝั่งประชาธิปไตยไม่มีการแตกแถวนะฮะ
วันนี้ไม่มีการแตกแถวฉันใดฉันนั้น ฝั่งของรัฐบาลเดิม
รัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ไม่แตกแถวเหมือนกัน ฝั่งสว
อย่างเอาวันนี้หลายคนก็ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์สววัญชัย
สววัญชัยเนี่ยมาโหวตให้ทางคุณพิธา เห็นชอบ นะฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าสวมีทั้งหมดสิบสองคน
ที่เทคะแนนมาให้กับคุณทิมพิธาอันนี้คือบรรยากาศสดจากธรรมเนียบ
จากจากรัฐสภานะฮะ สดกว่าไทย